เมื่อวานนี้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันใช่ไหมคะ

รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงของเราก็เหมือนกันค่ะ
ที่ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันทั่วหน้า
เพื่อหวังให้ประเทศไทยของเราดีกว่าเดิม
มีใครกันบ้างเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
การไปเลือกตั้งของเหล่าดารากันหน่อยโอ้โห
แต่ละคนพร้อมอกพร้อมใจภาพรวมเลยนะจ๊ะ
ใส่ชุดขาวเข้าครูหาค่ะ

ใช่ เรียกว่าเป็นลุคที่สบายตา

สั้นเลยนะแต่ว่าน่ารักมากนะคะ
หรือจะเป็นนุ่มต่อธนภพความหล่อใสทะลุคูหาไปเลยจ้ะ
ส่วนสิ่งที่ซุปตาเขาอยากเห็นประเทศไทยเป็นแบบไหนนั้น
มีอะไรฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนต่อไปมาฟังกันหน่อยค่ะ

อยากให้นายกและรัฐบาลชุดใหม่
จดจำนโยบายที่สัญญาเอาไว้กับประชาชน

ถ้าจำไม่ได้สมัยนี้มียูทูปนะครับ
เคยพูดอะไรไว้ย้อนไปเตือนความจำกันได้

ส่วนนางเอกสาวของเราเบลล่ารานี
ฝากไว้ในฐานะตัวแทนคนในวงการบันเทิง
ในเวทีโลกให้สำเร็จ
คนไทยเก่งมีไม่น้อยเพียง
แต่ยังขาดการสนับสนุนที่ดี

แมทพิรณีแล้วก็ขวัญอุสามณี

อยากให้รีบแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชน

ประเทศจะเดินไปข้างหน้าได้ยังไง
ถ้าประชาชนกินไม่อิ่ม
นอนไม่หลับอันนี้ก็จริง

เกษตรกรคืออาชีพที่ควร
เร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างยิ่ง

และอิงฟ้าวราหะทั้งคู่ว่าไงคะพี่แจ๊ค

นายกคนใหม่ควรจะพูดจริงทำจริง
ที่สำคัญอยากให้ทำมากกว่าพูด

นะคะน้องต่อพูดแบบโดนใจมากนะคะ

อยากให้ดูกฎหมายสำคัญที่อาจจะไม่เป็นธรรมต่อประชาชน
แก้ได้ก็แก้ปรับได้ก็ปรับ

น้ำมันค่าฟงค่าไฟอะไรอย่างนี้

และใดนะคุณผู้ชมนะคะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปต้องเป็นคนดี
ซื่อสัตว์และมีสัจจะต่อคำพูดต่อของตัวเอง
นั่นแปลว่านะคะถ้าสัญญาอะไรไว้ก็ต้องทำให้ได้ด้วย
ค่ะนะคะก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะคะ
ติดตามไทยรัฐทีวีคอการเมืองเนี่ยดูตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้เลยนะ